ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุน ความรักฝ่ายหญิงจะพบคนน่ารักน่าพึงใจได้ใกล้ชิดสดชื่น
ฝ่ายชายจะมีม่ายเจ้าเสน่ห์มาหาอาจพบรักลับไม่เปิดเผย
ที่มีคู่ให้ระวังคำพูดกระทบชีวิตรัก สุขภาพมีอาการปวดหัวตัวร้อนตามสภาพอากาศ
ระวังอุบัติเหตุจากการขับขี่โดยสารยานพาหนะขนาดเล็ก
บาดเจ็บที่แขนฝ่ามือ การเงินมีลาภผลเล็กน้อย
แต่รายได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีรายได้พิเศษผลประโยชน์ที่ไม่เปิดเผย
ได้ของกำนันจากตำแหน่งหน้าที่ การงานจะทำหน้าที่กิจกรรมอย่างเข้มแข็ง
รวดเร็วฉับไวอาจตึงเครียดขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน
จะได้รับเกียรติชื่อเสียงผลประโยชน์จากงานมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์